มานะคะ The Face Men เออจะเป็นนาง

ก็มีก้าวจิรายุนะคะจักรจันทร์อคัมซิริ
แล้วก็พี่อาร์ตอารยารวมตัว

นี่จะถามก่อนจักรจันทร์จะสู้เขาได้ไหม
คืออย่างนี้มันมีคลิปเปิดตรงเปิดตัว
มีคำว่าดอกเดิกอะไรเลยนะ
อันนี้พูดถึงชุดของพี่อาร์ตนารยานะคะ

นั่นแหละค่ะคือแฟนที่เป็นตัวเป็นตนคนเดียวเลยของจักรจันทร์

แต่ว่าจะเปิดตัวหรือยัง

แล้วเราดอกอะไรเอ่ย ก็ดอกไม้อะค่ะ

แต่ว่าอย่าลืมเชียร์ทีมจักรจันทร์ด้วยนะคะ
มันเป็นการทำงานอะไรอย่างนี้ให้เกียรติกันโตกันแล้วอะไรอย่างนี้
จริงถ้ามีอย่างนี้เราก็จะได้แบบรู้ด้วยว่า
ว่าเขารับในงานของเราได้ไหมอะไรได้ไหม

อย่างที่เคยบอกว่าถ้ามีอะไรก็คือแบบจะบอกอะไรอย่างนี้

นั่นเองนะคะจะบอกว่าเมื่อวานนี้แถลงข่าวไป

นะหลายเพจหลายวิจารณ์กัน

คณะเมนเทอร์ชุดนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
เห็นเขาบอกว่าแซ่บลืมเลยทีเดียวนะจ๊ะ